มันมีคลิปที่วัยรุ่นสองคนไปรุมทำร้าย
ผู้สูงอายุที่พิการทางสมองด้วยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะทีเดียว
วันนี้เนี่ยเขามาให้เหตุผลแล้วนะคะว่าทำไมเขาถึงทำ
เขาบอกว่าลุงคนนี้ไปทำบ้องกัญชาของเขาตัน
เขาเตือนหลายครั้งแล้วก็ยังทำอีกค่ะ
อายุ หกสิบ ปีนะคะ ก็ถูกวัยรุ่นอายุ สิบสี่ กับอายุ สิบเจ็ด ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามจักรยาน แล้วก็ลุมทำร้ายรัวหมัดใส่แบบนี้ค่ะ คือก็มีลุงก็ร้องไห้ เพราะว่าลุงเนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองด้วย ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็ตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุสี่คนเป็นเยาวชนอายุระหว่างสิบสี่ถึงสิบเจ็ดปี
กำนันเป็นคนพาเข้ามามอบตัวผู้ปกครองก็มาด้วย
แล้วตำรวจเนี่ยก็เชิญลุงเวทนี่แหละมาให้ปากคำพร้อมกับแม่ของลุงเวทด้วยนะคะ
หนึ่งในคนที่ก่อเหตุเนี่ยสารภาพบอกโมโหค่ะ
ที่ลุงเนี่ยเอาบ้องกัญชาของเขาไปใส่ยาเส้นแล้วเอาไฟเผาบ้องกัญชาอุดตัน
สูบต่อไม่ได้ก็เตือนลุงไปหลายครั้งแล้วลุงยังทำอยู่
ก็เลยฟิลขาดเนี่ยค่ะมาลุมทำร้ายไปทำบ้องกัญชาเขาตัน
ดูสิ นะคะ ต้องโดนไม้เรียวหรือเปล่าเนี่ยทำไปสูบกัญชานะคะก็คือแต่เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจที่ไปทำร้ายคนพิการอยากจะขอโทษด้วย ครับ โอ้โห
ลุงเวทเนี่ยนะคะที่ถูกรุมเนี่ยหน้าผากแตกเย็บไปห้าเข็มนะคนที่ทำร้าย บอกว่าลุงเนี่ยไปจับก้นเขานะคะตอนประมาณตีสอง ของวันที่สี่กันยายน
เขาก็เลยโมโหผลักจนลุงล้มลงแล้วหน้าผากไปกระแทกกับขอบโต๊ะ เลยหัวแตกนะคะ
แล้วที่นั่งอยู่ข้างนี่ก็คือแม่ของลุงนะคะแม่ของลุงเวทบอกสงสารลูกเหลือเกิน
เพราะว่าถูกทำร้ายหลายครั้งได้รับบาดเจ็บแล้วทุกวันนี้อยู่กันสองคนนะคะ
ก็สมองพิการมาตั้งแต่เด็กลุงเวทเพราะว่าตกจากหลังควาย
แล้วก็ยังถูกคนทำร้ายด้วยการตีหัวอยู่บ่อยค่ะ
งานได้ตกก็บ่เอา ถ้างานตกก็บ่เอา แล้วจะให้เป็นให้เลย แล้วทุกวันนี้
อยู่กันกี่คน สองคนเนอะ อยู่สองคนไม่รู้นี่แหละค่ะ เพราะว่าพ่อก็ตายไปแล้ว อ่าเยาวชนสามคนที่รุมทำร้ายเนี่ยนะคะสรุปตำรวจก็ปรับคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ส่วนอีกคนนึงอายุ สิบสี่ ปีที่เป็นคนผลักแล้วได้รับบาดเจ็บหน้าผากแตก
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
พรุ่งนี้จะควบคุมตัวส่งสารเยาวชนจังหวัดเลย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ